ก็คือถ้าจะขอเงินในการเข้ามาบริหารจัดการวัด
ในการปฏิสังขรณ์บูรณวัฒน์เนี่ยต้องทำยังไงขั้นตอนเป็นยังไง
พาคุณผู้ชมมาดูกันต่อว่าแล้วกลางน้ำปลายน้ำ

แล้วปลายทางจะทำยังไงดีนะครับให้เกิดความโปร่งใส
คุณผู้ชมครับมีข้อมูลที่น่าสนใจจากนักวิชาการ
ได้ทำวิจัยแล้วก็รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ

เบื้องต้นพบว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้วัดมีปัญหา
ในบางวัดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทอง
เนื่องจากว่าระบบโครงสร้างในการบริหารจัดการ

ดังนั้นก็เลยมีข้อเสนอแนะว่าจะต้องมีการ
วางระบบให้ชัดเจนรัดกลุ่มรอบครอบ

ไปดูข้อมูลแล้วก็รายละเอียดในเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
ถือว่าเป็นข้อเสนอจากนักวิชาการโดย

ข้อมูลในเบื้องต้นที่รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน
เป็นข้อมูลการวิจัยบริหารการเงินของวัดในประเทศไทย

คณะพัฒนาการเศรษฐกิจสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์

โดยในประเด็นการจัดทำบัญชีอสังหาริมทรัพย์ของวัด
พบว่าร้อยละยี่สิบแปด ไม่มีการดำเนินการจัดทำบัญชีอสังหาริมทรัพย์ของวัด
ร้อยละ สี่สิบหกจุดห้า ดำเนินการโดยเจ้าอาวาสเพียงลำพัง
นอกจากนี้พบว่ากว่าร้อยละหกสิบสี่ของวัด
ไม่ได้มีการดำเนินการจัดทำแผนผังจัดประโยชน์ของวัด
ซึ่งแผนผังจัดประโยชน์นี้ก็รวมไปถึงค่าเช่าที่ดินของวัด
ค่าน้ำค่าไฟและค่าใช้จ่ายอื่นๆที่ผู้เช่าต้องรับผิดชอบแทนวัด
เหล่านี้ล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับรายได้ของวัดทั้งหมดนะครับ
ส่วนประเด็นเรื่องการบริหารการเงินของวัดในระดับประเทศ
ซึ่งเป็นปัญหาพบว่าร้อยละเจ็ดสิบห้าคิดว่ามีปัญหาเกิดขึ้น
โดยปัญหาที่เกิดขึ้นมีลักษณะแตกต่างกัน

ซึ่งกำหนดให้มีแนวทางในการบริหารจัดการการเงินของวัด
อกจากนี้ก็มองว่าเจ้าอาวาสวัยยาวัชกร
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการเงินยังขาดความรู้ความเข้าใจ
เช่นเดียวกับปัญหาการบริหารการเงินของวัดในระดับจังหวัด

คราวนี้ย่อยลงมาคือระดับจังหวัดเนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกัน

ปัญหาที่พบก็คือเจ้าอาวาสวัยยาวัชกร

ขาดความรู้ด้านการเงินการบัญชี
สุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือประเด็นเรื่องสาเหตุของปัญหาการบริหารการเงินของวัด
ก็พบว่ามีสาเหตุหลักมาจากขาดการบริหารอย่างเป็นระบบ
รองลงมาก็คือการไม่มีบันทึกรายรับรายจ่ายของวัด
ไม่มีการเปิดเผยรายงานของวัดให้แก่ประชาชนได้รับทราบ
และสุดท้ายนะครับก็คือไม่มีการตรวจสอบบัญชีรายได้ของวัด
ปัญหาเหล่านี้ครับทำให้เกิดข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย
เพื่อการกำกับดูแลการบริหารการเงินของวัดให้เกิดความโปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบได้
โดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
กำหนดให้วัดมีการจัดทำรายงานทางการเงินเป็นประจำทุกปี
และให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
รวมไปถึงสำนักพุทธของจังหวัดเนี่ยเป็นผู้รวบรวมนะครับ
และกำหนดให้มีการตรวจสอบโดยสุ่มตรวจในระยะแรกแล้วก็
เพิ่มระดับการตรวจสอบให้มากขึ้น
และมีการจัดทำรายงานข้อมูลทางการเงินของวัดอย่างเป็นระบบ